คุณผู้ชมคะความคืบหน้าคดีนี้ฆ่าฝังดินเสียสุชาติที่กระบี่
เจอแล้วนะฮะ เจอแล้วค่ะปืนเนี่ยจริงไปเจอตั้งแต่เมื่อวาน
แต่ว่าตอนสายวันนี้รองผู้การจังหวัดไปตรวจสอบปืนกระบอกนี้
ที่ใช้สังหารเสียสุชาติค่ะ
โดยเมื่อช่วงสิบโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะพันธุ์ตำรวจเอกตานิดรามดิต
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่
แล้วก็เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดกระบี่
ก็คาดว่าเป็นอาวุธปืนที่กลุ่มผู้ต้องหาใช้ในการก่อเหตุฆ่าเสียสุชาติ
แต่อันนี้เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เมื่อวานไปเจอในจุดเกิดเหตุนะนะ

แล้วก็ต้องเก็บอาวุธปืนนี้มาเพื่อตรวจสอบอีกนะครับ

คือเขาอย่างนี้ค่ะเขาเอาปืนไปตรวจหาเกลียวกระสุน
เอาไปเปรียบเทียบกับปลอกแล้วก็เปรียบเทียบกับหัวกระสุนที่พบ
ในที่เกิดเหตุว่ามันยิงจากกระบอกเดียวกันหรือเปล่า
แล้วก็ตรวจสอบอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุว่าเอ๊ะใช้ในการก่อเหตุคดีอื่นมาด้วยไหม
ซึ่งการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยนะคะปืนกระบอกนี้เนี่ยเป็นปืนมีทะเบียนค่ะคุณผู้ชม
แต่ชื่อของผู้ครอบครองเป็นชื่อของคนอื่น
ดังนั้นตำรวจก็เลยต้องไปตามตัว ชื่อผู้ครอบครองเนี่ยไปตามมาว่าเป็นใคร
แล้วคนคนนั้นเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับทีมสังหารนี้ไหม
หรือว่าเป็นอาวุธปืนที่กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยได้อาวุธปืนนี้มาได้อย่างไรนะคะ
ส่วนอาวุธปืนนี้เนี่ยทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกตานิดเขาเปิดเผยค่ะ
บอกว่าได้รับการแจ้งจากกลุ่มพยานในพื้นที่หลายคนเพราะอะไรรู้ไหม
ตอนแรกกับพยานในพื้นที่เขาไม่กล้าให้ข้อมูลเลยนะ
กลัวผู้ต้องหายังไม่ถูกจับไงแล้วเขาก็กลัวว่าเอ๊ะถ้าเกิดพูดไปเนี่ย
เขาจะโดนมาทำอะไรหรือเปล่าโดนมาเก็บไหม
แต่พอกลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยนะคะถูกพนักงานสอบสวนส่งตัวเข้าฝากขังที่เรือนจำกระบี่
แล้วก็ไม่ให้ประกันตัวด้วยกลุ่มพยานในพื้นที่หลายคนเขาก็เลยกล้าบอกข้อมูลกับตำรวจนะคะ
เพราะว่าไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยแล้ว ผู้ต้องหาถูกจับไปหมดแล้ว
ซึ่งมีพยานปากนึงให้ข้อมูลเป็นประโยชน์มาก
บอกว่าหลังจากเกิดเหตุสี่วันเนี่ยนะ
บังฟิศเอาปืนกระบอกนี้มาฝากไว้ที่บ้านของพยานคนนี้
บ้านของเขาเนี่ยห่างจากจุดที่ฝังศพของเสียสุชาติประมาณโลนึงค่ะ
ทีนี้ตอนที่บังฟิศเอาปืนกระบอกนี้มาเนี่ยนะก็ไปฝังไว้ที่หลังบ้านของพยาน
พอช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ชุดสืบสวนก็เลยเข้าไปตรวจสอบ
ก็เป็นภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแล้วก็เจออาวุธปืน
ทีนี้ก็ต้องเอาออกมาตรวจสอบคาดว่าจะเป็นปืนกระบอกเดียวกันที่ใช้ยิงเสียสุชาตินะคะแล้ว
พันธุ์ตำรวจเอกตานิดก็บอกด้วยว่าการจับกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ย
ยังไม่หมดแค่นี้อาจจะมีการออกไหมจับเพิ่มเติมแน่นอน
เพราะว่าตอนนี้พนักงานสอบสวนกำลังรวบรวมหลักฐานอยู่ค่ะ
ดูว่ามีพยานปากใดบ้างที่ยังให้การไม่ตรงความเป็นจริง
แล้วเดี๋ยวสามสิบเอ็ดพฤษภาคมก็จะรู้ว่าจะออกหมายจับคดีนี้เนี่ย
เพิ่มอีกกี่รายนะคะ ครับ